วงการบันเทิงดารานักร้องมาต่อกันที่หมอลำกันหน่อยจ้า
นี่แต้วระเบียบวาธศิลป์บอกเลยว่าคิดถึงเวทีเหลือเกินปกติแบบนี้
ต้องเป็นชั่วโมงของเวลาหน้าห้านเต้นกันมันเต้นกันสะบัด
ขึ้นเวทีนักร้องดนตรีโอ้โหหางเครื่องครบวงนะคะ
แต่มาคราวนี้มันรู้สึกเศร้าเหลือเกินห่างหายจากเวทีนะคะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมเนี่ย
จะให้ดูภาพนะโอ้โหตอนสมัยการแสดงสดนะงานเยอะเขานะ
น้องแต้วสุกัญญาลุนไทยสงฆ์หรือว่าน้องแต้วระเบียบวาธศิลป์ค่ะ
หมอลำคนสวยเสียงใสแจ้วเลยนะคะแห่งวงระเบียบวาธศิลป์อายุ สามสิบเอ็ด ปีและปีนี้
น้องบอกว่าตัวเองเนี่ยร้องเพลงแสดงหมอลำมาตั้งแต่อายุสิบเก้าคุณผู้ชม
ไม่เคยเลยนะที่จะว่างงานสองวันเนี่ยเกินสองวันไม่มี
ตอนนี้ว่างมาเป็นปีแล้วเพราะสถานการณ์โควิดก็เข้าใจอยู่หรอก
ทำให้งดงานโชว์ไปโดยปริยายค่ะที่ผ่านมาเนี่ยน้องบอกว่าด้วยความคิดถึง
ก็จะมีแสดงหมอลำออนไลน์บ้างให้เอฟซีได้คลายความคิดถึงกัน
แต้วบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้อนาคตตัวเองเลยค่ะ
ว่าจะได้กลับมาแสดงบนเวทีได้อีกเมื่อไหร่พูดเลยว่าคิดถึงชีวิตบนเวทีสุดหัวใจเลยค่ะ

เป็นความรู้สึกที่แบบเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะเราจะไม่ได้ไปทำงาน
เราจะไม่ได้เดินสายไปทำการแสดงให้แฟนเพลงแฟนคลับได้ดู
ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะต้องแบบจะต้องได้กักตัวอยู่บ้านแบบนี้ค่ะ
คิดถึงมากแล้วก็คิดถึงที่สุด
ก็อยากให้โควิดหายไปวันนี้พรุ่งนี้
เลยแล้วก็อยากไปทำการแสดงให้ให้แฟนคลับได้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ให้ทุกคนสู้ๆโควิดนี้เราต้องรอดค่ะทุกคนสู้ๆ

ใครที่คิดถึงก็ไปติดตามผลงานการคับเวอร์เพลงของน้องได้นะ

ตอนนี้คนติดตามกันเยอะมากเลยค่ะ

เสียงตอบรับจากแฟนบอกเลยชื่นใจค่ะคุณผู้ชม
และยิ่งช่วงนี้งานโชว์ก็ไม่มีก็เลยหันไปเอาดีเป็นแม่ค้าออนไลน์เออ
เปิดแผงขายลอตเตอรี่จ้า
เล่าให้ฟังว่าเห็นน้องสวยแบบนี้ขายเก่งนะคะ
ขายลอตเตอรี่หมดแผงทุกงวดค่ะ
และแฟนที่คิดถึงน้องแต้วก็ไปติดตามน้องได้
รวมไปถึงเฟซบุ๊คของวงระเบียบวาธศิลป์อีกด้วยค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้นะเชอรี่ศิลปินเนี่ยพอมันมีปัญหาขึ้นมา
เขาก็พยายามหาอาชีพใหม่ๆ นี่ ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะ ใช่